ก็ขั้นตอนหลังจากที่มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็จะมาพบญาติก่อน
ทักทายญาติก่อนกอดกันก่อน
และเดี๋ยวก็เดินทางไปที่สถาบันบำราชนรา

สำหรับที่บาดเจ็บนี่คือรักษาเบื้องต้นแล้วนะคะ
บางคนจะบอกว่าทำไมเนี่ยเอามาทรมาน

ครับเขาได้รับการรักษามาก่อนแล้ว
ได้รับการดูแลแต่คุณดูสิน้ำตา
น้ำตาของคนคิดถึงและเป็นห่วงมากนะ
เนี่ยบรรยากาศช่วงนี้นี่คือหลังจากที่ลงจากเครื่องมาเลยนะคะ ครับ
ได้มาเจอก่อนที่จะแยกขึ้นรถบัสเพื่อไปสถาบันบำราช
เออนะฮะนี่มีเสียงไหมฮะ

แล้วก็รถกำลังจะออกนะฮะ เมื่อกี้ก็เป็นน้ำน้ำตานี่ขอฟังหน่อยครับ ค่ะ
เป็นน้ำตาแห่งความดีใจค่ะของคุณพ่อนะคะ ที่ ได้เห็นลูกนะคะ
พร้อมคณะไปที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ

ที่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะไปตรวจร่างกาย
ใช่แล้วก็รถบัสนี้เป็นรถบัสของกระทรวงคมนาคมนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีแรงงานทยอยขึ้นรถไปแล้ว
แล้วพอไปถึงที่สถาบันบำราชคุณบุ๊ค

ขั้นตอนที่สถาบันบำราชนราดูนจะเป็นอย่างไร
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณวิมลวันธรรมพักดีประจำอยู่ที่นั่นนะครับ
ไปดูว่าเมื่อแรงงานไทยไปถึงจะผ่านกระบวนการอะไรบ้างนะครับ
ติดตามได้จากคุณวิมลวันฮะเชิญฮะ
คุณผู้ชมคะแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอล
ตอนนี้ยังเดินทางไม่ถึงที่สถาบันบำนาศนราดูนนะคะ
แต่ว่ามีหลายหน่วยงานที่มาเตรียมความพร้อม
ในเรื่องของการต้อนรับของแรงงานต่าง
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศ
ภายในห้องรับรองของสถาบันบำราชนราดูนนะคะ
ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะในส่วนของการต้อนรับในส่วนของการดูแล
เรื่องของการมอบเงินช่วยเหลือด้วยนะคะ
ซึ่งต้องเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ
ที่ รอต้อนรับแรงงานที่เดินทางหนีจากสงคราม
มาจากประเทศอิสราเอลแล้วก็จะมีการมอบเงินกองทุน
ช่วยเหลือแรงงานที่จะส่งมอบให้กันที่นี่ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปย้อนดูบรรยากาศ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่ทางเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานค่ะ
เข้ามาเตรียมสถานที่นะคะในการดูแลความเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าความเคลื่อนไหวที่อาการอาคารกักโลก
สถาบันบำราชนราดูลกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการจัดเตรียมพื้นที่นะคะ
ในการรับแรงงานไทยกลุ่มแรกนะคะ
ที่เดินทางมาจากประเทศอิสราเอลกลับมายังประเทศไทย
ซึ่งจะเห็นว่าที่ชั้นหนึ่งของอาคารกักโลกนั้น
คนไทยที่กลับมาเมื่อมาถึงก็จะเข้าสู่จุดตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น

จากนั้นจุดที่สองค่ะก็จะเป็นการตรวจสุขภาพจิตนะคะ
เพื่อที่จะรับการประเมินสภาพจิตหลังจากผ่านเหตุการณ์รุนแรงมานะคะ
ขณะเดียวกันค่ะจุดที่สามก็จะเป็นเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินกองทุนช่วยเหลือ
แรงงานที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศจากกระทรวงแรงงานด้วย
โดยเบื้องต้นวันนี้แรงงานจะได้รับเงินช่วยเหลือคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และกระทรวงแรงงานจะรับคำร้องไว้พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม
ภายหลังอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทด้วยนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของกรมควบคุมโรคได้มีการจัดเตรียมถุงยังชีพ
เพื่อมอบให้ภายในวันนี้ด้วยนะคะก็จะมีในถุงยางชีพนั้นก็จะประกอบไปด้วย
หมี่กึ่งสำเร็จรูปโจ๊กสำเร็จรูปน้ำผลไม้
ขณะเดียวกันในส่วนของสำนักงานประกันสังคมก็มีการจัดเตรียมถุงยังชีพ
มอบให้กับแรงงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะโดยสิ่งของเหล่านี้นะคะ
ก็จะมีการมอบให้กับแรงงานไทยทุกคนไว้ใช้กรณีมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการกักโรค
หรือว่าอาจจะต้องอยู่ในอาคารกักโรคของสถาบันบำราชนราดูลค่ะ
ความเคลื่อนไหวจากทางด้านของนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรนะคะ
ท่านรักษาการอธิบดีกรมควบคุมโรคซึ่งลงมาพื้นที่ในการตรวจดูความเรียบร้อยด้วยตัวเองบอกว่า
เบื้องต้นนั้นมีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
หลังจากที่แรงงานทั้งสองรายเข้าตรวจคัดกรอง
แพทย์ก็จะมีการประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งว่าจะต้องเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลหรือไม่
ถ้าจำเป็นต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็จะส่งตัวไปที่สถาบันบำราศนราดูร
เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการรักษาต่อไป
ขณะที่การประเมินเรื่องสุขภาพจิตก็จะมีแพทย์คอยประเมินเป็นระยะติดต่อกันอย่างน้อยสามเดือนค่ะ
ไปฟังเสียงของท่านรักษาการอธิบดีกรมควบคุมโรค
ค่ะ การตรวจสุขภาพว่ายังจำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาลต่อไหมนะครับ
ถ้าจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลต่อเราก็พร้อมที่จะรับเข้า

ส่วนคนอื่นๆก็จะตรวจทั้งในเรื่องของสุขภาพนะครับ

มียาอะไรที่เคยกินอยู่แล้วขาดยาหรือไม่นะครับ
ถ้ามีก็เราก็จะ เอานำยาให้นะครับ
ส่วนด้านสุขภาพจิตนะครับก็จะมีแพทย์ทางด้านสุขภาพจิตนะครับ
มาช่วยประเมินปัญหาสุขภาพจิตนะครับ

อย่างน้อยก็ประมาณถ้าถ้าตามครบสูตรก็ประมาณสามเดือนที่จะประเมินต่อเนื่องนะครับ
ถ้าเกิดผู้ใดสามารถที่อยากจะกลับมีญาติมาอยากจะกลับถิ่นฐานได้เลย
แล้วก็ประเมินแล้วสามารถกลับได้นะครับ
ก็สามารถที่จะกลับได้เลยนะครับ
แรงงานไทยที่ได้รับบาดเจ็บถูกยิงที่หัวเข่า
ตอนนี้มีญาติเนี่ยมารอรับอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรแล้วนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าคุยกันทุกวันมีเหตุประทะยิงกันทุกวัน
แต่ว่าสถานการณ์ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้
จึงมีการมาเตรียมรอที่นี่ขณะเดียวกัน
ทางด้านของคนไทยที่เดินทางมาถึงที่สถาบันบำราศนราดูน
หากไม่ต้องกักโรคก็สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้เลยค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากสถาบันบำราศนราดูร
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี